ทุกผู้ชมครับตามความคืบหน้าเรื่องของคุณนายดาวหน่อยนะฮะ
หญิงสาววัยยี่สิบแปดปีชื่อจริงคือนางสาวอายาภาอิสริยาถากูล

คือมีผู้เสียหายหลายคนเนี่ยในพื้นที่ทางภาคใต้
โดยเฉพาะนครศรีธรรมราชบอกว่าถูกเธอเนี่ย
หลอกลวงช่อกงเอาไว้
ก็หลากหลายเหตุการณ์หลากหลายพฤติกรรมก็ว่ากันไป ค่ะ
แต่เธอยืนยันว่าเธอไม่ได้ไปช่อโกงไม่ได้ไปหลอกลวงใคร
นี่เป็นภาพเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับหลังจากเมื่อวานนี้เนี่ย
ทั้งผู้เสียหายแล้วก็ตัวของคุณนายดาวเนี่ย
มาออกรายการกับพี่หนุ่มกัญชัยที่กรุงเทพออกรายการเสร็จปุ๊บ
หมายจับมาปั๊บนะตำรวจที่นครศรีธรรมราช
เห็นว่ามาที่กรุงเทพก็เลยฝากให้ตำรวจที่กรุงเทพเนี่ย
ช่วยนำตัวส่งมาให้หน่อย ใช่ประสานตำรวจสอนอทองหล่อ
แล้วก็ถูกส่งมาถึงนครศรีธรรมราชเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
คือตำรวจเนี่ยในชั้นพนักงานสอบสวนบอกว่าขอคัดค้านการประกันตัวนะฮะ
ส่วนเจ้าตัวปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหา เมื่อสักครู่นี้อ่านหมายที่กรุงเทพนะครับ
แล้วก็นำตัวมาที่นครศรีธรรมราชนี่นะฮะ
หมายจับของศาลแขวงนครศรีธรรมราชลงวันที่สิบหกธันวาคมสองห้าหกสี่ข้อหาช่อโกง
คุณนายดาวเนี่ยมาออกรายการทีวีที่กรุงเทพนะครับ คือเป็นคดีที่มีคนบอกว่า
ตัวของนางสาวอายาภาหรือว่าคุณนายดาว ไปแอบอ้างว่าเป็นภรรยาของสอสอในพื้นที่นครศรีธรรมราช
แอบอ้างว่ารู้จักกับบิ๊กป้อม แอบอ้างว่ารู้จักกับร้อยเอกธรรมนัฐ
แอบอ้างรู้จักกับคุณธนกรโฆษกรัฐบาล บอกว่ามีโครงการนี้โครงการนั้นช่วยเหลือเรื่องนั้นเรื่องนี้ได้เยอะแยะไปหมด
เขาก็เลยหลงเชื่อนะเสียเงินเสียทองไปอะไรอะไรก็ว่ากันไป
แต่นี่ฮะเธอก็ยังยืนยันนะครับวันนี้เธอยืนยันว่าเธอไม่ได้หลอกใครนะครับ
สพเมืองนครศรีธรรมราชเนี่ยรับตัวมาแล้วนะครับ คุมตัวเข้าห้องขังแล้วช่วงเช้าวันนี้เนี่ยฮะ
นี่เป็นช่วงที่เดินลงมานะครับคือวันนี้เนี่ยเธอจ่ายเงินซื้อข้าวกับน้ำเลี้ยงผู้ต้องขังที่โรงพักหมดเลยนะฮะ
สิบกว่าชุดนะครับ ที่สพเมืองนครศรีธรรมราช
พนักงานสอบสวนวันนี้คุมตัวมาสอบปากคำเพิ่มเติมนะครับ
สอบปากคำอยู่สองชั่วโมงกว่า มีทนายความเนี่ยมาร่วมฟังการสอบปากคำด้วย แล้วก็คุมตัวลงจากห้องสอบสวนเข้าห้องคุมขังอีกครั้งหนึ่ง
ก่อนที่พนักงานสอบสวนสพเมืองนครศรีธรรมราช
จะคุมตัวคุณนายดาวออกจากห้องคุมขังไปฝากขังที่ศาลจังหวัดนครศรีธรรมราช
นี่ฮะ อยากพูดเยอะค่ะ ช่วงนี้ก็มีการได้สอบถามกันเพิ่มเติมนิดหน่อยคุณนายดาวสีหน้ายังดูกำลังใจดีนะ
อ่ายังดูยิ้มแย้มตลอดอยู่ในชุดที่มากรุงเทพเมื่อวานนี้นี่แหละ เธอยืนยันในความบริสุทธิ์ของตัวเองว่าไม่ได้ทำผิดไม่ได้หลอกใคร
ขอปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหา พร้อมจะสู้คดี และพร้อมจะแฉคนที่อยู่เบื้องหลังที่มาใส่ร้ายเธอด้วย ทีนี้ที่บอกว่าเธอเนี่ยไปแอบอ้างชื่อของนักการเมืองดังหลายๆคนนะ ค่ะ อืม
เธอบอกว่าที่มีนักการเมืองจะมาแจ้งความดำเนินคดีกับเธอเนี่ย
เธอบอกเธอไม่กลัวถามว่าทำไมไม่กลัว

ก็เขาไปพูดอ้างกันเองว่าเธออ้างคนนู้นอ้างคนนี้

อยากพูดเยอะค่ะกังวลไหมคะไม่ไม่กังวลค่ะไม่กังวลเดี๋ยวเดี๋ยว

เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้เจอกันแล้วค่ะ กลัวจะได้เป็นกับ
กลัวเลยกลัวไหมจะได้ไม่ประกันตัว
ไม่กลัวค่ะอุ้ยไม่กลัวค่ะเพราะว่าไม่ไม่ไม่ได้มีความผิดค่ะ เอ่อเรายังยืนยันว่าเราไม่ผิดใช่ไหมน้อง
เรายังยืนยันว่าเราไม่ผิดใช่ไหมน้องดาว
ยืนยันค่ะพี่เดี๋ยวไปเจอกันมีอะไรอยากจะพูดเยอะเดี๋ยวไปเจอกัน
อยู่เบื้องหลังที่เขาบอกว่าที่เราบอกว่าเขาพยายามที่จะทำร้ายเรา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

ค่ะ เดี๋ยวดิฉันเดี๋ยวขอขอยื่นหลักฐานทุกอย่างที่ในชั้นศาลนะคะ คุณธนกรบอก

นี่ฮะที่คุณภูริพัฒนบุญนินทร์ผู้สื่อข่าวของเราถาม

คุณธนกรโฆษกรัฐบาลก็ไม่เคยอ้างใครก็ไม่เคยอ้าง

ตลอดเวลาที่คุณนายดาวถูกคุมตัวอยู่ที่สพเมืองนครศรีธรรมราชเนี่ย
มีผู้เสียหายหลายคนมารออยู่ที่นี่นะครับ

ตอนที่พนักงานสอบสวนนำตัวไปฝากขังที่ศาล
คือในชั้นพนักงานสอบสวนเนี่ยพนักงานสอบสวนคัดค้านการประกันตัว
ทางผู้เสียหายเขาก็มารวมตัวกันเพื่อไปขอคัดค้างการประกันตัวคุณนายดาวด้วย
เกรงว่าถ้าได้ประกันตัวออกมาเนี่ยจะออกมาข่มขู่พยานหรือว่าหลบหนีอะไรประมาณอย่างนี้

เขาปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาคุณภาคภูมิคุณผู้ชมค่ะ
แล้วเขาบอกเขาจะฟ้องกลับคนที่ไปว่าเขาด้วยนะ

ที่ผู้เสียหายเขาอ้างนะ บางคนบอกว่าเนี่ยรู้จักคุณนายดาว
คุณนายดาวบอกรู้จักบุคคลใหญ่บิ๊กในรัฐบาล
เดี๋ยวจะเอาสัมประธานโครงการกังหันลมมาลงที่นี่
ถ้าอยากได้งานก็ต้องนี่จ่ายมาเท่านั้นเท่านี้ก่อนอะไรก็ว่ากันไป
บางคนทำสบู่บอกถ้าอยากวางตามห้างดังต่างทั่วประเทศเลยเนี่ยนะ
แม่มันต้องผ่านรัฐบาลเดี๋ยวเขาจะดำเนินการให้แบบไหนอะไรยังไง
อันนี้ที่ผู้เสียหายเขาอ้างนะซึ่งคุณนายดาวบอกไม่เคย
ไม่เคยไปหลอกใครนะมีหลักฐานอะไรก็เอามา
หลังจากกลุ่มผู้เสียหายทราบว่าคุณนายดาวได้รับการประกันตัวนะครับ
นี่ฮะทุกคนบอกเป็นเสียงเดียวกันบอกว่าตอนแรกนี่ก็ทำใจอยู่
ว่าคุณนายดาวอาจได้รับการประกันตัวแต่ก็มาขอคัดค้างการประกันตัวนั่นแหละ
แต่ไม่เป็นไรพอได้ประกันตัวทุกคนก็จะต้องสู้กันต่อไป
ยืนยันว่ายังไงก็จะเดินหน้าเกี่ยวกับการดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
แต่ก็มีสิ่งที่กังวลก็คือเรื่องความปลอดภัย
เพราะเกรงว่าถ้าคุณนายดาวเนี่ยเธอรู้จักกับผู้มีอิทธิพลจริงเนี่ย
บรรดาผู้เสียหายเขาก็หวั่นว่าเขาจะไม่ปลอดภัยกัน
วันนี้ ที่วันนี้ ที่คุณนายดาวเขาได้ประกันตัวเนี่ยพี่รู้สึกว่าจะไม่จะไม่ปลอดภัยสำหรับทุกๆคนและตัวพี่
เพราะว่าเขาจะเป็นคนที่อยู่ไม่ค่อยนิ่ง
แล้วก็จะมีเดี๋ยวก็จะมีผู้เสียหายเข้ามาเพิ่มอีก
เพราะพี่ดูแล้วว่าผู้เสียหายที่ตามหลังมากับพี่เยอะยังอีกยังอีกหลายคน
ตอนนี้กำลังใจพี่ๆเป็นไงบ้าง กำลัง ก็
ก็ยังดีอยู่ค่ะแล้วก็ยังสู้ต่อค่ะ

ความจริงเป็นสิ่งไม่ตายค่ะความจริงความจริงยังไงก็เป็นความจริงค่ะ

คุณผู้ชมคะเดี๋ยวลองฟังข้อมูลจากผู้เสียหายดูหน่อยก็แล้วกันนะคะ
ทีมข่าวของเราได้เจอกับหนึ่งในผู้เสียหายชื่อว่าป้าพิกุล
ก็เดินทางจากจังหวัดสุราธานีมาขอดูหน้า
แล้วก็มาขอยืนยันว่าป้าก็เป็นผู้เสียหายอีกคนนึงนะของคุณนายดาว
พิกุลหอบเอกสารมาเลยค่ะเป็นสัญญาเช่าซื้อขายอาคาร
และสัญญาซื้ออุปกรณ์ภายในร้านอาหารแห่งหนึ่งที่สุราธานี
คุณนายดาวเคยตกลงจะเซ้งร้านอาหารนี้เมื่อเดือนมกราคม
ตกลงราคากันที่ห้าแสนบาท
คุณนายดาวทำสัญญายืนยันและจ่ายเป็นเงินสดมาเพียงห้าหมื่นบาท
คุณนายดาวมารบเร้าที่จะเข้ามาครอบครองเปิดร้านทันทีอ้างเรื่องเลิกยาม

ป้าพิกุลบอกว่าก็เชื่อใจให้เข้ามาอยู่ก่อน
ผ่านไปยี่สิบวันคุณนายดาวไม่เห็นเอาเงินที่เหลืออีก สี่แสนห้าหมื่น บาทมาจ่ายเลย
ป้าพิกุลก็เลยไปคุยบอกว่าถ้ายังไม่จ่าย ก็ให้ย้ายออกไปนะ
แต่แม่ของคุณนายดาวก็มาขอร้องว่าก็เปิดร้านไปแล้วถ้าเปิดแป๊บเดียวแล้วปิดเนี่ยมันจะเสียหน้า

ตอนแรกบอกอะผัดไปวันหนึ่งสักพักบอกขอสองวัน ขอสามวันคือผลัดไปเรื่อยๆสุดท้ายก็ไม่จ่าย
ป้าพิกุลบอกว่าป้าก็บอกเลยว่าเอาย้ายไม่จ่ายก็ย้ายออกไป
หลังจากนั้นค่ะคุณนายดาวพร้อมสามีอ้างว่าเป็นนายอำเภอนะคะไปคุยกับเจ้าของที่ที่ป้าพิกุลไปเช่าต่อมาอีกทีอะค่ะ
สุดท้ายป้าพิกุลบอกว่าตัดสินใจทุบร้านไปเลย คุณนายดาวจะได้ไม่ต้องมาใช้ร้านนั้นอีก
ซึ่งทำมาเป็นล้านนะ

พิกุลบอกว่าก็ไม่อยากให้มาใช้อะถ้าเกิดไม่ทุบทิ้งแล้วปล่อยให้ใช้เงินก็ไม่ได้แล้วปล่อยให้เขาใช้ไปเรื่อยแบบนี้หรอ

ป้าพิกุลไม่ได้แจ้งความนะคะป้าบอกว่าเอาจริงป้าอายที่โดน คนแบบรุ่นลูกมาหลอกอะ

แต่ทุกอย่างป้ามีหลักฐานหมดนะคะเพราะตอนนี้รู้ว่าคุณในดาวไปหลอกคนอื่นอีกเยอะเลยก็เลยอยากจะมารวมตัวเป็นอีกหนึ่งเสียง

อีกหนึ่งเสียงของผู้เสียหายที่เคยโดนเหมือนกัน
ในเมื่อน้องไม่จ่ายเงินน้าก็เอาร้านคืนแล้วกันทำต่อ
แล้วแม่เขาก็มาขอแม่เขามาขอจากวันที่หนึ่งถึงวันที่เจ็ด
แม่ก็บอกว่าขอร้องเขาเสียหน้านะเขาจะหาเงินมาเคลียร์ให้อีกสี่แสนห้าที่เหลือ
อืมแม่ก็ขอเวลาอีกเจ็ดวัน พี่ก็ให้เขาอีกให้เขาเข้าไปบริหารร้านอีกเจ็ดวัน

วันเสร็จก็ไม่ได้เขาไปเคลียร์กับเจ้าของที่ไง

เคลียร์กับเราที่เป็นคนเช่าที่ต่อมาเลย
เขาเขาไม่เคลียร์กับพี่คือเรื่องเช่าที่เนี่ยเข้าไปเป็นไปต่อสัญญาใหม่เลยไง

ก็เขาไปต่อกับเขาตอนนั้นเขาบอกว่าแฟนเขาเป็นนายอำเภอค่ะ
คือเขาจะเอาร้านอะ

พี่ก็เลยว่าเออไม่เป็นไรถ้างั้นอะวันที่ยี่สิบแปดอะ

ที่สัญญาเช่าที่ที่เขาไปทำ

คือไปทำเช่าที่พร้อมอาคาร
แต่สัญญาที่พี่ทำกับเจ้าของเดิมอะ

แต่พี่ไม่ได้ไปแจ้งความนะอ้ายเด็กหลอก

เวรกรรมที่เขาทำมันก็สะสมแล้วมันก็ต้องเจอ
คนเราโกงเพื่อนไปกินมันกินได้ไม่นาน
มีผู้เสียหายอีกคนนึงนะครับ
คือคนนี้เนี่ยที่เราได้คุยด้วยบอกว่าไม่ได้เสียหายแค่เงินนะฮะ

ไม่ได้เสียหายด้วยเงินแต่ว่าเสียหายเป็นชื่อเสียง
เธอบอกว่าเธอเนี่ยชื่อเล่นชื่อดาวเหมือนกัน
แล้วชาวบ้านเขาเรียกว่าคุณนายดาวเหมือนกัน
ทีนี้คุณนายดาวคนนี้เนี่ยที่ตกเป็นผู้ต้องหาตอนนี้ก็เลยเอาชื่อเธอเนี่ยไปแอบอ้าง
ทำให้เธอเนี่ยเสียหายแล้วก็ถูกคนเข้าใจผิด
คือคุณนายดาวเนี่ยพอมันเป็นข่าวคุณนายดาวคุณนายดาวขึ้นมาพูดกันปากต่อปากปากต่อปากเนี่ยในเชิงแบบเสียหายแล้วนะ

คุณนายดาวก็ไปบอกคนอื่นว่าอุ้ยคุณนายดาวน่ะคือตัวเธอ

คือตัวคนที่คุยกับเราวันนี้ไม่ใช่ตัวคุณนายดาวคนที่เป็นนางสาววัยยี่สิบแปดปีคนนี้
อ้างชื่อเพราะเหมือนกัน ใช่ทำให้คนอื่นเนี่ยเขาเข้าใจผิดคิดว่าตัวเธอเนี่ยคือคุณนายดาวที่
ไปหลอกคนอื่นเขา แล้วตัวผู้เสียหายคนนี้ที่บอกกับเราเนี่ยบอกว่าเธอเสียหายก็ ค่ะ
เพราะว่าเธอมีธุรกิจแฟรนชายขายกล้วยทับอยู่ที่สุราชธานี เพราะฉะนั้นเนี่ย พอคนอื่นเขาคิดว่า
ตัวเธอเนี่ยคือคนที่ไปหลอกลวงชาวบ้านเขา มันก็เสียหายหมดเลยฮะ
คุณนายก็ ประมาณแบบ พยายามโยงใยเรื่องไปปฏิเสธไปไปแก้ต่างในโลกโซเชียลอะไรประมาณ
เนี้ยค่ะไปแก้ต่างว่าไม่ใช่ดาวเขา ค่ะและไม่ไม่ใช่ดาวอายาภาเป็นดาวกล้วยอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็ดาวกล้วยนี้ทั้งสุราชไม่มีใครที่ไม่ค่อยรู้จักอะค่ะก็คือร้านเราก็พอมีชื่อเสียงพอสมควร
นางยังให้ให้คำให้การสื่อไปว่า ออกหมายจับคือเขายังไปว่าตำรวจออกหมายจับผิดคนหรือเปล่า
ไม่ใช่ดาวเขาไม่ใช่ดาวอายาภาไม่ใช่คุณนายดาวก็คือเขาก็สืบไว้ว่าดาวที่นามสกุลขึ้นต้นด้วยคอควาย
อยากจะให้คุณนายดาวสำนึกตัวแล้วก็ยอมรับผิดได้แล้วเพราะว่ามาถึงจุดนี้แล้วเราไม่ได้มากล่าวหาคุณนายแบบลอย
เรามีหลักฐานทุกคนหลักฐานแน่นหนาแล้วก็พี่ก็เชื่อว่าตอนนี้ยังมีผู้เสียหายอีกเยอะแล้วก็ที่เขาไม่กล้าที่จะมาออก
มาออกสื่อเพราะว่าเขากลัวอำนาจอิทธิพลมืด
นี่ฮะคือเธอบอกคุณนายดาวอายาภาเนี่ยพยายามสับขาหลอกว่าคือคุณนายดาวที่เป็นตัวเธอซึ่งไม่ใช่
ใช่คนก็เลยงงกันไงเขาก็เลยเสียหายนะคะทีนี้ค่ะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะ
นายธนกรวังบุญคงชนะนะคะ ถูกแอบอ้างชื่อเหมือนกัน ยืนยันว่าไม่ได้รู้จักกับคุณนายดาวนะคะ หน้าตายังไม่เคยเห็นเลยค่ะ ครับ
ฝากถึงคนที่นำชื่อของคนในรัฐบาลไปแอบอ้างเพื่อหาผลประโยชน์ด้วยนะคะว่าตำรวจจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด